พาไปดูต่อเรื่องนี้จริงคือต่างชาติกับต่างชาติเขามีปัญหากันนะ
แต่แหมมันจะส่งผลกับภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของบ้าน เราเพราะว่ากาดกาดบ้านเราไปผสมโรงด้วยไปรุมกับเขาด้วยแล้วก็กลายเป็นมีคนเจ็บนี่กล้องวงจรปิดจับภาพได้เลยนะคะคุณผู้ชมเป็นสถานบันเทิงอะเป็นเหมือนกับอะไรอาโกโก้ อยู่ที่ Walking Street พัทยาใต้ชลบุรีค่ะเนี่ยเหตุการณ์ที่คุณผู้ชมเห็นนะชาวต่างชาติรูใช่ฮะ ครับ อาโกโก้ฮะ ปร่างใหญ่ใส่เสื้อสีเข้มเมื่อกี้ชกไปแล้วอะชกไปที่หน้าของ
ชาวรัสเซียมากันสองคนค่ะแล้วหลังจากนั้นก็มีการตอบโต้
นี่ค่ะโอ้โหมีจังหวะชกแบบนี้นะ
กาดเนี่ยเข้ามาห้ามนะ ใช่ เขาพยายามห้ามฮะ
เขาบอกแบบนี้เขาไม่ได้เข้าไปรุมล้อมต่อยตีด้วยเหมือนกัน
พยายามห้ามแล้วก็ไล่นักท่องเที่ยวทั้งสองฝั่งออกจากร้าน ใช่ค่ะ
แต่ทีนี้มีผู้ชายที่ใส่เสื้อลายนั่งอยู่ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุ
จังหวะลุกขึ้นมาเตะแล้วมีกาดบางร้านคือกาดตรงนี้ไปห้ามแหละ
แต่กาดบางร้านเข้าไปชกต่อยด้วย
ผสมโรงด้วยนี่แหละค่ะมันเลยทำให้เหตุการณ์มันชุนละมุนวุ่นวาย
แล้วกาดเองก็พยายามผลักนักท่องเที่ยวผลักชาวรัสเซียสองคนให้ออกนอกร้านไปนะคะ

นักท่องเที่ยวเสื้อลายกับเสื้อเขียวเนี่ยโอ้โหตัวเบอร์เริ่มเลย
ใช่ตัวใหญ่ไงแล้วก็มีปัญหากับนักท่องเที่ยวเสื้อขาวเนี่ย

แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
หลังจากที่เกิดเรื่องแล้วเนี่ยทางฝ่ายกิจการพิเศษเมืองพัทยาเนี่ย
ก็เลยต้องพาตัวชาวรัสเซียคือนายรูซอฟเซียนิคอฟ
อายุสามสิบสามปีสภาพเขาเนี่ยนะโอ้โหหน้าปูดเลยอะ
โดนทำร้ายร่างกายเลือดไหลออกมา ครับ
ต้องพาตัวชาวรัสเซียไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองพัทยา
แล้วเขาบอกว่าชายชะกันสองคนเนี่ยคาดว่าน่าจะนะ
น่าจะเป็นกาดของสถานบันเทิง นี่แหละมารุมทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บ
แล้วนักข่าวของเราก็รายงานเพิ่มเติมด้วยนะคะ
บอกว่าตัวแทนร้านที่เกิดเหตุก็ไปพบตำรวจที่สภ.เมืองพัทยาแล้ว ครับ
ชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ยืนยันแบบนี้นะ
ว่ากลุ่มผู้บาดเจ็บนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียทั้งสองคนเนี่ย
ดื่มกินในร้านปรากฏมันมีเรื่องเงินเงินทองคุณ
ไม่ยอมจ่ายตังค์ จำนวนเกือบ สองพัน ค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท
แล้วทีนี้ไอ้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในร้านแล้วเห็นว่ามีชาวต่างชาติไปชกต่อยชาวรัสเซียเนี่ยนะ
ตัวแทนร้านบอกแบบนี้ทั้งคู่มีปากเสียงกัน
ทะเลาะชกต่อยกันเองกาดของร้านไม่ได้เกี่ยวเลย

คือตอนแรกมันยังไม่มีวงจรปิดออกมาคุณ
เป็นข่าวออกมาว่านักท่องเที่ยวที่พัทยาโดนทำร้าย
ก็เลยตีข่าวเอาไปว่าเป็นกาดรุมทำร้ายหรือเปล่า
ทีนี้ทางสถานบันเทิงเนี่ย
เขางัดวงจรปิดภายในสารบันเทิงออกมาเผย
ก็เลยเห็นว่าเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวสองกลุ่ม
เสื้อขาวกับเสื้อลายเขียวอะไรเนี่ยนะฮะ
ตีกันเองและกาดพยายามเข้าห้าม
ดังนั้นเขาเลยยืนยันว่ากาดไม่ได้เข้าไปรุมเตะต่อยกับเขา
แต่ถึงยังไงก็ตามตำรวจบอกเลยนะว่า
เดี๋ยวจะต้องเรียกผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดมาสอบสวนก่อน
คือนอกจากเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดแล้ว
ฝั่งนักท่องเที่ยวมาฝั่งกาดฝั่งสถานบันเทิงมา
แล้วตอนนี้ตำรวจก็เลยยังไม่แจ้งข้อกล่าวหากับใครเลยนะคะครับ